ไปต่อกันที่วงดนตรีกันบ้างค่ะ
ยังทำอัลบั้มกันอยู่ใช่ไหมห่างหายไปนาน
คือหายไปนานมากวงดนตรีนี้ดิฉันได้ยินชื่อมา

พร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่ปิดปากค่ะ
เธอจะจากไป ฉันขอหยุดมันได้ไหมให้เราปรับความเข้าใจ ส่วนคำร่ำลาว่าจะไป ฉันขอ ปากเธอ
แม้ ห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยค่ะ
จนมีกระแสข่าวว่าพวกเขานั้นวงแตก

แต่ว่าข่าวนี้นะคะคงต้องลบออกไปจากหน้าจอเลยนะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะหนุ่มแบงค์อธิกิจ
กราฟโอสทีโดมราชนันนะคะ
เขาเนี่ยได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งค่ะ
พร้อมผลงานซิงเกิ้ลใหม่อย่างปิดปาก
กับเนื้อหาเพลงโดนใจที่พูดถึง
อาการของคนที่พยายามรั้งคนรักไม่ให้จากไป
ด้วยการปิดปากไม่ให้เธอพูดคำลาออกมา
ซึ่งพวกเขาค่ะก็ได้นำผลงานเพลงมาการันตี

ว่าซึ้งโดนใจแฟนเพลงอย่างแน่นอนค่ะ
ตอนแรกเราก็คิดว่าจะทำกันต่ออีกไหม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเราได้ไปมีโอกาสไปเล่นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนึง
แล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงบรรยากาศเก่า

เราก็เลยมาคิดโปรเจกต์ซิงเกิ้ลใหม่ขึ้นมา

ก็ เรียกว่าปั้นกันน่าดู
เราอยากจะให้มันออกมาดี

ดังนั้นโจทย์เนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยาก
มันต้องใช้ระยะเวลาในการทำนานเหมือนกัน
ครับใช่เพลงนี้ชื่อเพลงว่าปิดปากนะครับ
ใครที่เขาเรียกว่าอะไรกำลังอยู่ในอารมณ์ของคนที่ไม่อยากเสียแฟนตัวเองไป

เราเอาเพลงนี้ไปฟังไปส่งให้เขาก็ได้ครับ
ก็ขอบคุณที่ทุกคนยังคิดถึงยังอยากฟังเพลงของเราอยู่นะครับก็
ยังไงก็รับประกันนะครับว่าเพลงนี้ใช้เวลาทำนาน
เพราะฉะนั้นตั้งใจมากจริงๆยังไงก็รับรองว่าจะถูกถูกหูของทุกคนแน่นอนครับผม นี่ไงแบ่งเวลามาเลี้ยงลูกมาออกเพลงมาร้องเพลงให้พวกเราฟังนะคะคุณ ค่ะนี่จะบอกว่าเป็นบอยแบนด์ที่มีลูกแล้ว